มาดูเรื่องราวของกรมชลประทานกันก่อนนะคะ

ไปติดตามความคืบหน้าโครงการไทยนิยมยั่งยืนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
โครงการนี้ก็สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
โดยนายทองเปลวกองจันทธิบดีกรมชลประธานพร้อมกับสื่อมวลชน
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าโครงการไทยนิยมยั่งยืนในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ท่านบอกว่ากรมชลประธานได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อดำเนินการโครงการไทยนิยมยั่งยืน
ดำเนินการเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่นะคะ
เช่นโครงการจ้างแรงงานชนรับประทานสร้างรายได้แก่เกษตรกร
โครงการงานซ่อมแซมปรับปรุงถนนเรียบคลองชนรับประทานโดยใช้ยางพารา
โดยเฉพาะโครงการจ้างแรงงานชลประธานนั้นก็ทำให้ชาวบ้านนั้น
มีรายได้เสริมแก้ปัญหาความยากจนได้เป็นอย่างดีค่ะ
การจ้างแรงงานนั้นนะครับได้รับเงินค่าแรงสามครั้งก็เฉลี่ย
ประมาณได้คนละประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเป็นรายได้เสริมและหลัง
จากนี้จากการสอบถามว่าทุกท่านก็จะเข้าสู่โครงการ สานพลังประชารัฐ
ของการปลูกข้าวโพดหลังนาแทบทั้งนั้น
ตอนนี้ได้ทราบว่ามีผู้ที่
ลงทะเบียนร่วมโครงการนี้อีกถึงประมาณ สามหมื่นไร่
อธิบดีกรมชลประทานกล่าวด้วยนะคะว่า
ผลความก้าวหน้าโครงการไทยนิยมยั่งยืน
ทางกรมชลประธานได้ดำเนินการแล้วมีพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า แปดแสนสามหมื่น ไร่
เกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ครัวเรือนค่ะ
โดยกรมชลประธานได้กำชับหน่วยงานในพื้นที่ให้เร่งดำเนินงานทุกโครงการให้สำเร็จ
เพื่อประชาชนและเกษตรกรจะได้รับประโยชน์สูงสุดในเวลาอันรวดเร็วและต่อเนื่องด้วยค่ะ